ในการค้นหากำลังพลที่ศูนย์หายังคงดำเนินต่อไป
คุณผู้ชมครับยังมีความหวังแล้วก็หวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้น
โดยเน้นตามบริเวณริมฝั่งชายหาดนะครับเพราะว่าอาจจะมีถูกพัดเข้าไปที่อยู่บริเวณชายฝั่งต่าง
ตามจังหวัดในพื้นที่นะครับรวมทั้งมีการตั้งกรรมการเพื่อมาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางด้วยนะครับ
ผลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลนะครับผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ก็กล่าวถึงความคืบหน้าในการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่ยังคงสูญหาย
คือที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์จังหวัดชุมพรและจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
โดยเรือหลวงใหญ่เนี่ยออกไปทั้งหมดตั้งแต่เช้าแล้วทั้งเรือหลวงกระบุรีเรือหลวงนราธิวาส
เรือหลวงนเรสวนเรือหลวงตากศิลป์และเรือต่อหนึ่ง
ส่วนทางด้านใต้ของการค้นหาเป็นเรือต่อหนึ่งหนึ่งสี่และเรือต่อสอง

โดยจะปฏิบัติการอย่างครอบคลุมและเน้นไปพื้นที่ใกล้ชายฝั่งให้มากขึ้น
พร้อมทั้งจุดที่พบร่างของผู้เสียชีวิต
ส่วนที่บริเวณใกล้ฝั่งแล้วก็ชายฝั่งนั้นก็มีการปูพรมค้นหาเช่นเดียวกัน
วันนี้ก็มีการเพิ่มการสำรวจเกาะจราเข้
แล้วก็พื้นที่ตามโปรแกรมในการคำนวณของกรมอุทธกษาตกองทัพเรือ
รวมถึงยังเตรียมเสริมกำลังพลจากกรมทหารราบที่สองจังหวัดกระบี่ไป
กำลังพลให้เดินเท้าในการค้นหาตามแนวชายฝั่งด้วย
ขณะเดียวกันยังพบว่าทุ่นที่เรือหลวงบารจันทร์ได้ออกไป
ปฏิบัติภารกิจที่ผูกไว้กับเรือหลวงสุโขทัย
เพื่อบ่งบอกพิกัดของหัวเรือและท้ายเรือ
เพื่อให้สะดวกต่อการปฏิบัติการนั้น
ถูกชาวประมงตัดทุ่นออกไปสองทุ่นที่ผูกเอาไว้
ถ้าคลื่นลมสงบหรือว่าเรือหลวงบารจันทร์
ก็จะมีการนำทุ่นไปผูกไว้ที่เรือหลวงสุโขทัยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อากาศยาน ยู เอ วี นะครับ เมื่อตอนตีสองนะครับเราเห็นภาพเงาเป็นเรือประมงนะครับก็ ตรงนี้นะครับขอฝากพี่น้องประมงทั้งหมดนะครับขณะนี้เรามาช่วยเหลือ นะครับครอบครัวของเราทั้งหมดนะครับ
ขอความกรุณานะครับเดี๋ยวถ้าคลื่นลม สงบพอที่เรือหลวงบางระจันจะออกไปได้
เราจะนำไปผูกนะครับเป็นที่หมายของเรือหลวงสุโขทัยใหม่นะครับ
หมู่เรือช่วยเหลือที่สองนี้ก็ยังยังไม่สามารถออกปฏิบัติได้นะครับ
เนื่องจากคลื่นสภาพคลื่นลมเนี่ยยังแรง
แล้ววันนี้ที่น่าจะเป็นวันที่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ที่เราคำนวณที่ทางพยากรณ์อากาศไว้ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่น่าจะแรงที่สุดนะครับ ณเวลานี้นะตอนนี้มาดูสรุปเรื่องของการช่วยเหลือแล้วก็รายชื่อผู้สูญหายกันหน่อยนะครับกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านายนะครับรอดชีวิตเจ็ดสิบหกนายเสียชีวิตณตอนนี้สิบแปดนายครับจำนวนนี้อยู่ระหว่างการรอพิสูจน์อัตลักษณ์ทั้งหมดแปดร่างและตัวเลขของผู้สูญหายยังอยู่ที่สิบ
ส่วนกรณีไปพบร่างของผู้เสียชีวิตที่บริเวณชายหาดหน้าวัดดอนเค็ดที่ตำบลสนามชัยอำเภอสทิงพระที่สงขรา
เป็นชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
รูปร่างทวมผิวขาวมีรอยสักตามร่างกาย
แล้วใส่เสื้อยืดมีอักษรข้างหลังว่ากองทัพเรือแบบนี้สีน้ำเงินแบบนี้ครับ

แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นไม่พบบาดแผลนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบวัน
ซึ่งพลเรือโทพิชัยยืนยันนะครับว่า
หลังจากเข้าไปสู่กระบวนการพิสูจน์ทราบแล้วพบว่า
ศพนี้ไม่ใช่กำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ศูนย์หายไป
และไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปราง
แต่เป็นศพของนายสามโรธมินโดลูกเรือประมงทรัพย์สุนันที่ถูกคลื่นซัดอับปาง
ห่างจากฝั่งของสงขาประมาณสามสิบไมล์ทะเลหรือประมาณห้าสิบห้ากิโลเมตร
ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
ส่วนที่จังหวัดชุมพรได้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ออกไปค้นหาผู้สูญหายตามแนวชายฝั่งด้วยครับ
มีการเดินเท้าสำรวจโดยเฉพาะที่บริเวณเกาะไข่ซึ่งมีคนไปพบพลุไฟขอความช่วยเหลือ
จากการค้นหาที่บริเวณชายฝั่งรอบเกาะแล้วก็บนเกาะตอนนี้ยังไม่พบผู้สูญหายครับ
แต่ว่าก็จะมีการจัดชุดเดินเท้าแล้วก็มีการไปพบหมวกสีดำบนเกาะหลายใบเหมือนกัน
ก็คาดหวังว่าจะเป็นของผู้ที่รอดชีวิตนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งไปพบถังชูชีพรวมไปถึงอุปกรณ์ยางชีพ
ก็มีเสื้อชูชีพถุงนอนพลุไฟลอยไปติดตามแนวชายหาดบริเวณบ้านบ่อคาที่ตำบลด่านสวีที่อำเภอสวีที่ชุมพรครับ
ซึ่งระบุชื่อเรือหลวงสุโขทัยแต่ไม่พบผู้สูญหาย
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงทำให้เรือหลวงสุโขทัยอับปัง
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์นะครับท่านผู้บัญชาการทหารเรือ
มีการลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ประกอบไปด้วยคณะอนุกรรมการสองคณะก็คือ
เป็นคณะทำงานสอบสวนข้อที่จริงเพื่อไปหาสาเหตุ
ว่าอะไรทำให้เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ก็จะมีหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็หาสาเหตุทั้งหมด
ความพร้อมของเรือแล้วก็การปฏิบัติงานของเรือ
คณะที่สองเป็นคณะสอบสวนข้อเท็จจริงในการดำเนินการภายในเรือทั้งหมดเลยนะครับ
หลังจากที่เรือหลวงอับปางไปมีหน้าที่ในการตรวจสอบข้อที่จริง
ดำเนินการตามขั้นตอนในการสละเรือใหญ่การค้นหาและช่วยเหลือกำลังพลหลังประสบเหตุ
ว่าเป็นไปตามหลักการและแนวทางที่กำหนดเอาไว้หรือไม่
ตอนนี้คณะกรรมการทั้งสองฝ่ายเร่งสอบสวนและหาผู้ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ